อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ใครจะคิดว่าเขาจะได้ไปหาปลาครั้งสุดท้าย
นี่ค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยออกไปหาปลากับเพื่อนแล้วตอนขากลับเนี่ยอุ้ยเขาโดนยิงค่ะ
แล้วประโยคที่เขาพูดมาเนี่ยคือช่วยด้วยกูโดนยิง
หลังจากนั้นนะคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้เสียชีวิตอยู่ตรงถนนนี่เลย
ที่เห็นรถเปิดไซเรนมาเนี่ยคือพอเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้ง
ตำรวจภูทรหน้าพระลานแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยมาตรวจสอบเลยนะคะ
มีคนโดนยิงเสียชีวิตตรงถนนหนองจานหินดาดที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติของสระบุรีค่ะ
คือตอนแรกไปเจอรถมอเตอร์ไซค์สีขาวไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็เจอเป็นกองเลือด
เจอคนเจ็บคือนายธนารักษ์เพ็งจันทร์หรือว่าในปามอายุยี่สิบสองปีค่ะ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพระพุทธบาทค่ะปรากฏว่าตอนที่นำตัวในปาล์มส่งโรงพยาบาล
ในปามเสียชีวิตระหว่างทางนี่คือคราบเลือดแล้วก็รองเท้าที่ตกอยู่ในจุดที่เกิดเหตุนะคะ
ถามว่าสภาพศพของในปามเป็นยังไงโดนปืนจุดสามแปดซุปเปอร์ค่ะ
ยิงเข้าที่หลังขวาหนึ่งนัดแล้วกระสุนฝังในทีนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบ
เจอเป็นปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดซุปเปอร์ตกอยู่ข้างถนนห่างจากจุดที่เกิดเหตุสักห้าเมตรได้
เจออยู่สองปลอกนะคะก็เก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้อย่างที่บอกว่าตัวในปาล์มเนี่ย เขาไม่ได้ไปคนเดียวเขาไปหาปลาหลังเลิกงานกับเพื่อน
แล้วตอนขากลับเนี่ยมาโดนยิงแบบนี้เราก็เลยต้องถามเพื่อนเขาด้วยนะคะ
คนนี้คือเพื่อนค่ะเพราะว่าหลังจากที่นำร่างของเพื่อน
ขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลแล้วปรากฏว่าเพื่อนเสียชีวิตอันนี้ตัวเพื่อนเขาเนี่ยก็จุดทูบ
แล้วก็บอกว่าขอให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
คนนี้คือนายพดุงพลรักแจ้งค่ะเล่าให้ฟังแบบนี้
ว่าในปามเนี่ยเขามีอาชีพรับจ้างขับรถกระบะเป็นกระบะตู้ส่งไก่สด
ทีนี้ไปตกปลาไปหวานแหกับปามแล้วพอเสร็จแล้วปั๊บจะกลับบ้าน
ก็มาถึงตรงจุดที่เกิดเหตุตรงนี้มันมืดด้วยค่ะปามาขี่รถแซงรถของนายพดุงพล
แล้วก็จอด หลังจากนั้นเขาก็ขี่แซงขึ้นไปปามก็กวักมือเรียกเขาก็วนรถกลับมา
ทีนี้ไอ้ตอนที่วนรถกลับมาปามบอกว่าช่วยด้วยกูโดนยิง
ทีนี้เลยถามกลับไปไงปามใครยิงมึง ตอนนั้นปามไม่ตอบแล้วค่ะ
ครับ เลือดออกมาแล้วปาล์มอะก็ล้มลงไปกับถนนแล้วตอนนั้นเนี่ยนะ
ตัวนายพดุงพลมองไปรอบนะเฮ้ยมีใครอยู่บ้างอะ
มันมืดอะมันมืดแล้วก็ไม่เห็นคนอื่นเลยนะคะ
คนตายเหรอ ใช่ เป็นไรเป็นอะไรกับเรา เพื่อน เสร็จแล้วเป็นไงเล่าให้ฟัง แซงแซงผมมา
ผมก็ขี่มาเรื่อยของผมผมขี่มาช้ายังไม่ขี่มาเร็วแล้วมาจอด
มันมาจอดตรงนั้นมันก็กวักมือเรียกผมแล้วผมเบรกไม่ทัน
ผมเลยไปหน่อยหนึ่งแล้ววนกลับมาหา แล้วบอกช่วยกูด้วย
โดนยิง แต่เราก็ไม่เห็นว่าใครใครยิงนะไม่เห็น
ผมก็ถามว่าใครยิงมึงใครยิงมึงมันก็พูดอะไรไม่ออกแล้ว
เขามีเรื่องกับใครไหม ไม่มีนะมันไม่มันไม่มันมันไม่ได้
พูดไม่อะไรให้ฟังเลยว่ามีเรื่องอะไรกับใครไม่เคยพูดเลย
คนตายเป็นเพื่อนเราเพื่อนผม
นี่ไงคือนายพดุงพลเองก็งงว่าใครทำปาล์ม
ซึ่งตำรวจชุดสืบที่สภหน้าพระลานเนี่ยนะคะก็ลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้าย

รวมถึงเรียกพนุงพลไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วตอนนี้ศพของในปามส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียด
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตที่ปฐุมธานีต่อไปนะคะ